เสด็จน้ำแล้ว ตกผลึกแล้ว ค่ะ อื
สยบศึกก้าวไกลเพื่อไทยเสนออาจารย์วันนอร์นั่งประธานสภาครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเมื่อวานนะมีให้ลุ้นหลายขยักเหลือเกิน
จริงทุกขยักเลยอะสาย
เอ่ยเอาเที่ยงก็แล้วเที่ยงนี่คือในข่าวเที่ยงเขาดาวรอเที่ยงแล้ว

ตอนแรกจะมานั่งกันแปดคนแบบตอนอะไรนะ

ลองฟังเสียงช่วงนี้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ
พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้
ข้อที่หนึ่ง เสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทา
เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจากพรรคก้าวไกล
เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
และสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจากพรรคเพื่อไทย

คือนอกจากฟังคุณพิธาแถลงแล้วเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
พยายามดูอากับกิริยา ดูอวัจนภาษา อืม ดูของใครคะ

หมายถึง ทั้งหมอชนน่านทั้งคุณพิธา
ทั้งคุณชัยธวัฒน์เลขาพระเก้าไกล

ภารกิจเขาเยอะอันนี้
ก็คือนี่ก็คือเพิ่งเสร็จสิ้นใช่ไหมจากรัฐพิธี

คือในข้อตกลงนี้นอกจากข้อสรุป
คือจบที่อาจารย์วันนอร์แล้วด้วยนะ

แข็งคุณผู้ชมฮะคือแนวทางหลักคือต้องสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก อย่างจริงจังและจริงใจ
นายพิธาเปิดเผยถึงขั้นตอนก่อนที่จะได้ชื่ออาจารย์วันนอร์นะครับ
ก็ส่งคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกล
นี่แหละครับเลขาธิการพักเนี่ยเวลาเขาจะจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยสายตัวแทบขาดนะ
ไปคุยกับอาจารย์วันนอถึงบ้านเลยนะ รวมถึงช่วงที่เจอกันที่รัฐสภา
ก็ได้คุยกันโดยอาจารย์วันนอร์ก็ท่านก็ไม่ปฏิเสธละนะ

หากเป็นความตั้งใจของทั้งสองพัก

เพราะว่าเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
ต้องการให้เกิดรัฐบาลฝากฝั่งประชาธิปไตยครับ

ที่แสดงให้เห็นถึงความมีเอกภาพ

การประนีประนอมเรื่องของความเสียสละ
ในการทำให้ไปถึงเป้าหมายที่สำคัญกว่าครับ

กระบวนการที่ดีที่แสดงให้เห็นถึง เอกภาพ

แล้วก็เรื่องการปรณีประนอมเรื่องของความเสียสละ
ในการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายที่สำคัญกว่าก็คือ

ที่อยู่บนนี้ทุกคนครับ คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าการลงมติเลือกประธานและรองประธานสภาในวันนี้ นะครับก็
ชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมธานะครับเป็นประธานสภาใช่ไหมรองประธานสภาคนที่หนึ่งล่ะอะก็ต้องให้ก้าวไกลล่ะนะก้าวไกลครับก็เป็นหมออ๋องใช่ไหมปฏิ พัฒน์ สันติพาดาสสพิษณุโลกท่านนี้ฮะ อืม ค่ะ
ส่วนรองประธานสภาคนที่สองจากพรรคเพื่อไทยครับ
ก็คือจะเสนอชื่อนะครับคนที่หวานข้าวในสภาน่ะ
คุณพิเชษ คุณพิเชษเชื้อเมืองพานสสเชียงรายนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับนี่ฮะ ถ้าใครนึกถึงท่านไม่ออก
ท่านนี้แหละครับที่ อภิปรายไปด้วยแล้วก็หว่านข้าวไปด้วย ค่ะ

เพราะท่านประธานชวนให้ให้ท่านมาเก็บกวาดด้วยครับ เนี่ยพอ
เหมือนกับได้ชื่อมาแล้วเนี่ยนะคะ ว่าชื่อเนี่ยก็คืออาจารย์วันนอร์ใช่ไหม
จริงเมื่อวานนี้นักข่าวเองไปพยายามจะถามอาจารย์นะ
จะถามอยู่หลายครั้งซึ่งท่าทีก็ยังไม่ชัดเจน
มีการให้สัมภาษณ์ตอนแรกตอนที่ยังไม่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าไม่อยากที่จะรับตอนแรกน่ะ
อาจารย์วันมุธมัธนอมธาบอกแบบนี้นะคะ
ว่าไม่อยากเป็นตั้งแต่แรกแม้แต่ตำแหน่งรัฐมนตรีก็ไม่อยากเป็น
เพราะว่าก็เป็นมาทุกอย่างแล้วพอแล้ว

แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้าก็ยินดี
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้หลังจากที่พี่เบิร์ตให้ดูแล้ว
พอเขาแถลงเสร็จปั๊บเนี่ยเอาจริงทีมข่าวของเราไทยรัฐนิวโชว์
ถามเลยนะหลังจากที่มีการแถลงข่าว
เปิดชื่อออกมาชัดเจนแล้ว ดังนั้นก็อยากให้ อืม
อาจารย์วันนอร์เนี่ยเล่าเบื้องหลังที่ถูกเชิญให้ไปเป็นประธานสภาหน่อยละกันค่ะ

ทั้งสองพักเขาคุยกันแล้วแล้วก็ตกลงว่า
จะขอให้ผมมารับตำแหน่งประธานรัฐสภา
แทนทั้งสองพักนั้นผมก็เลยบอกเขาว่า
ถ้าเผื่อว่าเป็นความตกลงร่วมกัน

ประโยชน์ของประชาชนเดินไปได้

ยิ่งใหญ่นะครับเป็นงานที่ไม่ง่ายเท่าไหร่

เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาชนเราต้องช่วยกัน
ผมไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกว่า

มันก็ต้องไปทำครับมันประโยชน์ของประชาชน

ให้คนอื่นเข้ามาฉวยโอกาสเอาครับ
นี่ค่ะตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของไทยรัฐเนี่ยนะคะ
ซึ่งอาจารย์วันนอร์ก็พูดถึงเรื่องของการโหวต
ว่าจะสนับสนุนคุณพิทาให้เป็นนายก
โดยในการโหวตคนที่ชนะเนี่ยคือจะต้องได้ สามเจ็ดหก ใช่ไหมคะ
เกินกึ่งหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงถึงจะได้เป็นนายก
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเช็คคะแนนเสียงเนี่ย
พรรคร่วม สามร้อยสิบสอง นะ หาอีก หกสิบ
อาจารย์วันนอร์ก็ไม่แน่ใจว่า คือจะกวาดมาได้ไหม
อันนี้ขึ้นอยู่กับการประสานงานของตัวแทนพรรค

ซึ่งเอาจริงก้าวไกลก็จะต้องไปสร้างความเข้าใจกับสว.
ให้ได้ สมมตินะสมมตินะสองร้อย สองร้อยกว่าคนสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ก็ไปสร้างให้ได้สักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบจะได้พออุ่นใจ
อาจารย์วันนอยอมรับด้วยนะคะว่าจะว่าเป็นเรื่องยากก็ยากแหละ

คือถ้ารอบแรกยังไม่ผ่านทำยังไง
รอบสองก็ต้องพยายามสร้างความเข้าใจกับสวต่อไป
แต่สิ่งสำคัญคือ แปด พรรคเองเนี่ยจะต้องจริงใจต่อกันว่าทำเต็มที่แล้ว
โดยเฉพาะสองพรรคใหญ่ก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องจับมือกัน แน่นๆเลยนะคะ ครับ
ก่อนจะนำมาซึ่งฉันธานุมัติจากสองพรรคก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยว่าครับค่ะ
อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภา คนเสนอคือฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคุณผู้ชม อ่า
ไปดูในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ท่านโพสต์เฟซบุ๊คล่าสุดเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
เล่าย้อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
กรกฎาคมหมอชนน่านบอกว่าผมดีใจ
ที่ข้อเสนอของผมเริ่มนำสู่การพูดคุย
กรกฎาคมผมดีใจที่สุด
ที่ได้ทางออกของรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย
ขอบคุณกรรมการเจรจากรรมการบริหาร
และที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย
ที่มีมติเห็นชอบกับข้อเสนอของผม
ที่เสนอให้คนกลางก็คืออาจารย์วันมูฮัมหมัดน
มทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วหมอชนนั่นก็ยังขอบคุณพรรคก้าวไกล

ถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้
นี่คือกุญแจดอกแรกที่ไขสู่ความสำเร็จ
ของการร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
ตามความมุ่งหมายของประชาชน
รัฐบาลที่จะมั่นคงด้วยแรงสนับสนุนของทุกฝ่าย
เร่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชน

แล้วพอเป็นชื่อของอาจารย์วันนอร์แล้วทางประธานสภา ในชวนว่ายังไง

ในชวนหลีกภัยครับสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์
และท่านก็เป็นอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร
ท่านบอกว่าคนที่เหมาะสมและเตรียมตัวมาอย่างหนัก
นั่นคือนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เพราะหมอชนน่าไม่ได้ถูกวางตัวเป็นหนึ่งในสามรายชื่อ
ชิงตำแหน่งนายกจึงเตรียมตัวจะทำหน้าที่ประธานสภา
มาตลอดสี่ปีเต็มจริงก็ถือว่าเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ
ส่วนนายวันมุธมัธนอมธานะครับก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์
มีความสามารถเคยเป็นแล้วด้วยเคยเป็นประธานสภามาแล้วด้วย
ซึ่งขณะนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง
บริหารงานได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วเคยร่วมงานหลายสมัยทั้งนะครับเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
สภาพผู้แทนรัศดรสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ถ้ามองเรื่องตัวบุคคลก็ถือว่ามีความเหมาะสม
นี่คือความเห็นของในชวนหลีกภัยครับ

ดูฝากฝั่งของรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขอย่างคุณสาธิตหน่อยค่ะ เพราะว่าก็มีการโพสต์ Facebook แหละ ถึงเกี่ยวกับ
เพราะว่าก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กแหละ
ที่ผมเป็นสสมาหลายสมัยแล้วก็ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ผมก็คิดแหละว่ามีความจำเป็นนะ
ที่ตำแหน่งนี้จะต้องมีความน่าเชื่อถือ
มีความน่าเชื่อถือมีความเป็นผู้ใหญ่

แล้วก็พร้อมจะประสานงานได้กับทุกพักการเมือง
รวมถึงทางฝั่งสวฝ่ายบริหารด้วยความเคารพ
เท่าที่ผมเคยสัมผัสพูดคุยและติดตามงาน
สภาของท่านปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋อง

ท่านก็เป็นคนหนุ่มที่มีความมั่นใจสูง
เป็นตัวของตัวเองมีความรู้ความสามารถ
ผู้จาแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา
ท่านน่าจะทำงานได้ดีในตำแหน่งที่ต้องใช้การตัดสินใจ
ความกล้าคิดกล้าทำและโดดเด่นไม่เหมือนใคร

ท่านน่าจะเหมาะสมกับงานบริหารในตำแหน่ง
รัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งมากกว่า
ซึ่งเป็นประธานรัฐสภาประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ
คืออันนี้คือน่าจะก่อนที่จะ มีการแถลงของสองพรรคร่วมออกมา นะคะ อ่าอ่า ใช่ครับครับ
แล้วหมออ๋องเนี่ยก็มีการแสดงท่าทีหลังจากที่ทางฝั่งก้าวไกลกับเพื่อไทย
เคาะชื่อประธานสภาแล้วชื่อรองประธานสภา
ก็คือเป็นชื่อหมออ๋องใช่ไหมที่ถูกเสนอเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
หมออ๋องก็บอกว่าพร้อมรับหน้าที่
แต่มีบางคนมองว่าหมออ๋องเหมาะกับเก้าอี้รัฐมนตรี
หมออ๋องว่ายังไงหมออ๋องบอกนะคะ
บอกว่าผมไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีอันนี้ก็ในมุม
คือเรา ก็เอาหลายๆมุมมานำเสนอจากคนหลายๆพรรคนะคุณผู้ชม ค่ะ
เมื่อวานความเคลื่อนไหวมันเกิดขึ้นเยอะไงช่วงเวลาต่างเนี่ย
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยถ้าจับใจความนะแต่ตรงนี้ก็คือมีคนอกหักสองคนแล้วนะ
หมอชนนั่นหนึ่งแล้วก็หมออ๋องหนึ่งหมอทั้งคู่
แต่เป็นอาจารย์วันนอร์ เสียดายวันนี้เราไม่ได้ทำโพลเนาะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อ่า ค่ะ
ว่าการที่พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย เห็นพ้องต้องกันว่าเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เนี่ย
ท่านคิดว่าฝั่งไหนแฮปปี้มากกว่ากัน
บางคนมองว่าอ๋อก็อาจารย์วันนอดูเป็นคนกลางดีไง
แต่จริงท่านเป็นคนใต้นะ ท่านเกิดที่ยะลา
ยะลา คนละกลาง ดอมเดี๋ยว ตี เดี๋ยวตีมือแตกเลย เออ ครับ เขาก็มามุกนะเออ อ๋อ อะคุณผู้ชมฮะมาดูความเห็นของนาวา อากาศตรีสิทธาธิวารีบ้างกว่าครับ
คนนี้แก่นำพรรคไทยสร้างไทยก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันเมื่อคืนนี้
บอกว่าการเลือกประธานสภาเนี่ยคือตัวกำหนดทิศทางการเมืองไทย
ว่าจะเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยหรือถอยหลังไปสืบทอดอำนาจเผด็จการ
โจทย์ที่เนติบริกรวางกับดักไว้ทั้งในรัฐธรรมนูล
และการประกาศใช้นิติสงครามคือโจทย์หินเลเวลห้านี่คุณสิทธาเขาบอก
ซึ่งพวกเราสามารถเอาชนะได้แบบหืดขึ้นคอ
ด้วยการสามัคคีกอดคอกันร่วมเป็นร่วมตาย
และต่อสู้ด้วยกันจนหยกสุดท้ายเท่านั้นครับ

การกระทบกระทั่งระหว่างการแข่งขัน
มันต้องไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความฝันของประชาชน
มันไม่ใช่การคลุมถุงชนเอ๊ะใครเคยพูดไว้นะ
มันไม่ใช่ การ คุมถุงชนเออคุณสิทธาเขาบอกนะหมอชลน่านอ่า

ที่วาดความหวังให้สองพักจับมือกันไป
ผลักดันประชาธิปไตยให้เดินหน้าต่อไป

ไม่ว่าจะเป็นใครประชาชนรับได้
แต่สองพรรคก็หมายถึงเพื่อไทยและก้าวไกล

โดยไม่มีการฟรีโหวตหรือว่าส่งชื่อที่สอง

ความเห็นจากนาวากาตรีสิทธาธิวารีครับ
ผมคุยช่วงนี้นิดนึง
เมื่อวานนี้ติดตามอาจารย์ธนพรศรีอังกูล

ท่านบอกว่าภาพของตอนนี้มันเหมือนกับปีหกสอง
เหมือนกันยังไงคือทางก้าวไกลก็ต้องยอมเพื่อไทย
เหมือนกับที่ตอนนั้นนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ต้องยอมให้นายชวนเป็น

อยากเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลไง
สิ่งที่มันต้องยอมก็ต้องยอม
แต่เมื่อวานอาจารย์ธนพรไปแสดงความคิดเห็นในสื่ออื่นอีกนะ
ท่านบอกว่า ถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นประธานสภาแล้วแล้วก็
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่แน่ว่าจะชื่อพิธานะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับต้องจับตามองกันยาวไป
จับตามองกันยาวไปว่าแม่มันจะพลิกมันจะไปทางไหนนะครับ
สำหรับเรื่องของการมีรัฐบาลก้าวไกล
ถึงบอกว่าให้จับตามองไปยาวความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้น

วันนี้เนี่ยอาจารย์สุภาพนะแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมานั่งวิเคราะห์เรื่องนี้ไปพร้อมกัน